ไปดูคุณยายอายุเก้าสิบสามปีแล้วนะครับท่านบอกว่า
ท่านจะต้องไปรับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยตัวเองครับ
นี่เป็นรถระบบทันสมัยมากนะคะ สตาร์ทมือรุ่นแรก
นี่แหละค่ะ สตาร์ทมือรุ่นแรกนี่ สุดยอด สุดยอด
ไป ไปได้ตลอด ไปได้ตลอด เสียที่บ่ใส่หมวกกันน็อก ฮะ
ขาตั้งเอาขึ้นได้บ่ค่ะคุณยายบ่ ระวังมันรถล้มเด้อ
คอยไปคอยมาไปค่ะ โอ้โห สตาร์ทมือรุ่นแรกค่ะ
เวฟเวฟเวฟฮอนด้าเวฟรุ่นสตาร์ทด้วยมือ ไปแล้ว

เก้าสิบสามแล้วนะฮะโอ้โหก็คงจะไม่เชื่อโอ้โห
เอามือจับถ้อยเสียด้วยดีนะรถรถยังไม่ได้ออกตัว
ยังไม่ร้อน คุณยายอยู่ที่ชุมชนภูเขาแก้วครับ
บูลมังสาหารอุบลราชธานีนะฮะจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเบี้ย
ผู้สูงอายุด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน
ตอนขึ้นอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยแต่ขอโทษเห็นไหม
พอขึ้นสตาร์ทได้เสร็จปั๊บโอ้โหคล่องแคล่วนะฮะ
อยากจะให้คุณยายเนี่ยเพิ่มสองอย่าง ครับ
แล้วโอเคเลย เนี่ยฮะเมื่อกี้เห็นไหมรุ่นมือสตาร์ท
แรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะให้จะให้ถีบคงจะไม่ไหว
นะครับเพิ่มสองอย่างที่ผมบอกคือหนึ่งลูกหลาน
หมวกกันน็อกนะฮะ หามาให้ท่านสวมหน่อย
และอีกอย่างหนึ่งคือดูให้ท่านขี่ตรงเลนเท่านั้นนะครับ